ก๊อกนี้จะถูกบิดไม่ให้น้ำมันหยดต่ออีกหรือเปล่า
หรือจะมีหยดสามหยดสี่ก๊อกต่อๆไปไหลมาอีกเนี่ยนะฮะเจ้าตัวอ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยต้องหนีครับคลิปแรกนั้นปล่อยออกมาอย่างที่บอกฮะช่วงเย็นเมื่อวาน ยี่สิบสี่ พฤศจิกา

เหมือนกับต้นไม้คล้ายต้นปาม

เน้นย้ำพฤติการของอายการบอย
จ่าติ๊กจ่ามิตรสมชายและพ่อของนายจรวดทุกคนที่เสียแป้งเอ่ยชื่อถึงนั้น
เจ้าตัวบอกในคลิปว่าได้รับการประกันตัว อัยการไม่ฟ้อง ทั้งๆที่เป็นผู้วางแผน
กลายเป็นว่าเหมือนเจ้าตัวเนี่ยคือตัวเสียแป้งเหมือนโดนหักหลังอยู่คนเดียวเลย
เริ่มจากวันหนึ่ง อัยการบอยโทรมาหาเสียแป้ง เล่าย้อนความปฐมบทของความเครียดแค้น
ที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องอัดคลิประบายความในใจฮะ อัยการบอยเป็นคนโทรมาหาเสี่ยแป้ง
ให้ไปช่วย หลานของอัยการที่ถูกอุ้ม แต่ระหว่างทางที่เสียแป้งเดิน ทางไปได้จากประธานติ้งจบใจหนุ จากติ๊ก
ก็นึกในใจตลอดเอ๊ะ ทำไมนะทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ ตัดสินใจเอ่ยปากถามออก ไปครับ จิรวุฒิ จ่าที่เบรกจม แม่พอจะรวด
ได้รับคำตอบว่าอ๋อแจ้งตำรวจไปแล้วเรียบร้อย ความจริงแล้วเขาไม่ได้แจ้งครับ
อันนี้ข้อมูลที่เสียแป้งอ้างนะเขารู้มาว่าอุ้มเรื่องยาเสพติดแล้วก็มาหลอกให้เสียแป้งเนี่ยไป
พอไปถึงก็ไปเจอกับตำรวจเสียแป้งก็เลยบอกตำรวจว่าอายการบอยเป็นคนบอกให้เสียแป้งไปยังจุดนั้น
จุดที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่า เสียแป้งคุณโดนเรื่องยา ยาเสพติดนะฮะ
เสียแป้งก็ชี้แจงบอกว่าไม่ผมไม่เคยโดนเรื่องคดียาเสพติดเลยแม้แต่คดีเดียว
ในคลิปนี้ย้ำแล้วย้ำอีกไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องหยูกยาฮะ
ยาเสพติดเนี่ยไม่เคยขายไม่เคยค้าเอาเต็มที่อะ
สำมะเลเทเมามีบ้างกินเหล้าเนี่ยแต่ยาเสพติดไม่ได้ยุ่ง

ก็ว่าจะแจ้งเลยเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาเสพติด

เป็นโจรแน่นอนให้ผมไป
คือแค้นเลยแค่หลายผมไปกับจนว่าผมไป

อัยการเป็นคนจ่ายผมผมไปกับอัยการบอย

พอนี่มาพลิกเลยผมมาผมเรื่องยาเสพติด
ผมไม่เคยโต้คดียาเสพติดแม้แต่สักคดีเดียวครับ
และไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ตั้งแต่มารู้จักไหมเคยกินเหล้าไหมก็พวกยายาเสพติดกับผมกิน ผมรู้จัก แต่ผมไม่เคยขายครับ วันนั้นอัยการ ค่ะ นี่คือคลิปแรก คลิปล่าสุดที่ปล่อยออกมาเช้าวันนี้ที่เป็นก๊อกที่สองนะฮะระบายความในใจ แล้วก็พูดถึงชื่อกลุ่มก๊วนเดิมครับนำโดยอัยการบอยฮะแล้วก็ยังมีประ
ผมกินผมหลุยยักษ์แต่ผมไม่เคยคล้ายครับ
แต่ ในคลิปเจ้า ตัว จะเรียกไอ้ จรวด คนแก่ๆ ได้ที่ให้กำลังใจผม อืม

แล้วก็บอกด้วยว่าคนที่เอาเงินไปคืออายการบอย

ตามข้อมูลที่เจ้าตัวกล่าวอ้างนะครับ

เดี๋ยวผมจะเดินทางไปมอบตัวเองถ้าคุณเอาพวกนั้นเข้าคุกได้

แต่ถ้าคุณหากไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ยอมตาย
จะไม่ขอไปมอบตัวคือถ้าจะเอาผมไป

นี่คือ ไฮไลท์และ ความร้อนแรง ในคลิปที่สองฮะ แต่ผม คดีปล้นกับเขาฟ้องว่าปล้น อาวุธปืนผมไม่ได้ประกัน แต่อยากให้ดำเนินการเรื่องเนี้ยก็อัยการบอยกับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมพร้อมที่จะเดินไปมอบตัว รับ ตามกระบวนการ
ยุติธรรมครับ แต่ตั้งเขายังไม่ ป้าอัยการบอยมาพิจารณาคดีนะครับนะ ผมก็ ไม่ ไม่ไปกับพี่น้อง เราบอกเนี่ยผมไม่ไป ทั้งไปก็เอาเป็นจอบลบไปร้านเลยผม แต่ก็ผมไม่ไปลอยเบอร์ที่

ใจความสำคัญก็ไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่
ก็คือมีการพาดพิงถึงกลุ่มกล้วนอายการบอย
แล้วก็บอกว่าก็ต้องเอาพวกนั้นมาเข้าคุกให้ได้ด้วย
ถ้าทำได้เดี๋ยวผมมอบตัวเลย

แต่ถ้าทำไม่ได้

สู้จนตัวตายฮะเอาชีวิตเข้าแลก
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลจากแหล่งข่าว
อายการบอยที่ถูกเสียแป้งอัดคลิปพูดชื่อพาดพิงถึงนั้นนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ หมู่ที่เจ็ด
ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธ
ลุงช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า
ซึ่งตัวของอัยการบอยเองก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวด้วย
ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏตามสำนวนสอบสวนของตำรวจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้รับการประสานจากพ่อนายจรวด
ว่านายจรวดนั้นถูกอุ้มตัวไปไม่แน่ใจว่าเป็นบุคคลกลุ่มใด
อายการบอยก็เลยประสานเจ้าหน้าที่รัฐให้ไปช่วยเหลือ

ซึ่งไม่เคยประสานขอความช่วยเหลือจากเสียแป้งนาโนดแต่อย่างใด
และตัวอัยการบอยก็อยู่ที่บ้านตลอดและมีหลักฐานที่อ้างอิงได้
ก็คือจะบอกว่าขอความช่วยเหลือกรณีที่นายจรวดโดนอุ้มไปจริง
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนกลุ่มไหนแต่เขาประสานขอให้เจ้าที่รัฐเป็นคนไปช่วย
ไม่ได้ประสานไปขอให้เสียแป้งนานดไปช่วยสักหน่อย
มีหลักฐานยืนยันและตัวอยู่บ้านตลอดด้วย
การออกมากล่าวถึงตัวอัยการบอยและกระบวนการยุติธรรมนั้น
เชื่อว่าน่าจะต้องการดิสเครดิตทำลายความน่าเชื่อถือ
ของกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างแน่นอน
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เวลานี้
คุณผู้ชมและคุณขวัญทราบไหมครับ ตัวของอัยการบอย
มีข้อมูลรายงานข่าวออกมาบอกว่าเวลาจะไปไหนมาไหน
ถึงขั้นที่ว่าต้องมีตำรวจคอยคุ้มกันตลอดนะฮะ
ส่วนเรื่องที่อายการปานถูกคนส่งจดหมายข่มขู่
และอัยการบอยถูกร้องเรียนนั้นตอนนี้อยู่ระหว่าง
รวบรวมสำนวนการสอบสวนเมื่อเรียบร้อยแล้ว
จะถูกส่งมาที่สำนักงานอายการสูงสุดที่กรุงเทพ
คาดว่าช่วงสัปดาห์หน้านะครับ คุณผู้ชมครับ
สำหรับอายการบอยเนี่ยพื้นเพเป็นคนพัทลุง
เห็นว่ารู้จักกับเสียแป้งมานานเป็นสิบปีเพราะเป็นคนจังหวัดเดียวกันฮะ
คนพัทลุงเหมือนกันคนพัทลุงนะฮะ ประกอบกับเสียแป้งเป็นคนกว้างขวางด้วย
ส่วนอัยการบอยนั้นก็เป็นอัยการที่จังหวัดพัทลุงก่อนที่จะย้ายไปประจำอยู่ที่จังหวัดสงขลาเมื่อปี สองพันห้า
ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ อืม
พูดถึงเรื่องของอัยการบอยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะคือมันก็มีคลิปภาพอะไรบางอย่างเนี่ย
หลุดออกมาผ่านโลกออนไลน์ จากการไปร่วมนั่งสังสรรค์ปาร์ตี้วันเกิดในหลาย ๆ ที่
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นคลิปอะไรค่ะ
มีอายการบอยอยู่ตรงนั้นนั่งมาร่วมงานแล้วก็ปรบมือ
ฉลองวันเกิดด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกไปดื่มสังสรรค์ของอัยการบอย
ที่เอาจริงๆก็มีหลายคลิปหลายภาพหลายงานนะคะเขาบอกว่าไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะ
เพราะว่ามีภาพที่หลุดออกมาว่าไปนั่งร่วมโต๊ะกับอีกหลายคนด้วย
อย่างช่วงเดือนตุลาคมอายการบอยก็ไปนั่งดื่มอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง
โดยภายในโต๊ะเนี่ยคุณผู้ชมคะมีใครบ้างอะเขาก็ ระบุมาแบบนี้ว่ามีผู้บัญชาการเรือนจำแห่งหนึ่งนั่งอยู่ด้วย
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะทีมข่าวบอกว่าอัยการบอยกับผบ.เรือนจำรู้จักสนิทสนมกันค่ะ
ก็มักจะมีการนัดทานข้าวนัดดื่มกันเป็นประจำ
บางครั้งก็จะมีนายตำรวจระดับผู้กำกับรองผู้กำกับ

หรือคนมีสีมีตำแหน่งเยอะแยะมากมาย
มาร่วมนั่งโต๊ะสังสรรค์กันด้วย
ซึ่งพอมันมีรูปภาพแบบนี้ปรากฏออกมา

คนเรามันก็ไปสังสรรค์กันได้นะ ไม่ได้แปลกอะไร ครับ
แต่ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าอายการบอยเนี่ย
ถือว่ารู้จักคนเยอะมาก
แล้วก็หลายตำแหน่งหลายอาชีพหลายหน้าที่
มีการโพสต์ภาพหน้าปกระบุแบบนี้นะคะว่า
นกไม่เคยกลัวกิ่งไม้หัก
มันไม่ได้เชื่อใจกิ่งไม้แต่มันเชื่อในปีกของมันค่ะ
ทีนี้ครับหนึ่งในตัวละครที่ปรากฏในรูปถ่าย
ก็มีสองคนที่เราพอจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะฮะ ค่ะ
มีหนึ่งคนที่เรียกว่าสนิทสนมกับอัยการบอยมากครับ
และอีกหนึ่งคนเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แห่ง หนึ่งด้วยนะฮะ อืมอืม
คุณผู้ชมคุณขวัญครับลองดูภาพนะครับ
ในเกือบทุกรูปที่อายการบอยปรากฏตัวในรูปถ่าย
ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งสมมุติชื่อว่านายเอ
เป็นชื่อสมมุติปรากฏตัวร่วมเฟรมอยู่ในภาพด้วยฮะ
จากข้อมูลทราบว่าในเอเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกับอายการบอย
มักจะไปกินเลี้ยงกับอายการบอยทุกที่
บางรูปจะเห็นกลุ่มอายการบอยและนายเอ
นั่งกินอาหารกับตำรวจหลายนายในพื้นที่จังหวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งตัวนายเอเนี่ยเห็นว่าเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่ด้วยครับ
พอพูดชื่อ หลายคนทั้งตำรวจเอ่ยนักการเมืองท้องถิ่นเอ่ย

ส่วนใหญ่เวลามาสังสรรค์ก็จะมากันที่บ้านในเอครับ
วันนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของนายเอด้วย
คนที่ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายและมักจะอยู่ร่วมเฟรมกับอัยการบอยฮะ
อยู่ด้านข้างบ้างเยื้องบ้างตรงข้ามบ้าง

และทางครอบครัวก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพใด

เดี๋ยวรอถ้าเขาจะชี้แจงหรือมีความคืบหน้า
รอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
ผู้ชายที่ชื่อสมมุติว่านายเอเนี่ยนะฮะ
อีกรูปหนึ่งคุณหวังคุณผู้ชมลองดูครับ
จะพบผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนกุดสีฟ้าๆด้านขวาของจอครับ
ในภาพนั้นนั่งคู่ขนาบกับอายการบอยและบนโต๊ะ

แล้วก็ในจานมีทั้งกินแล้วแล้วก็ยังไม่กินด้วย

มีข้อมูลทราบว่าผู้ชายคนนั้น
เป็นคนในกวนของอายการบอย
เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
สมมุติชื่อผู้ใหญ่บีฮะ เราได้คุยโทรศัพท์กับผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว ค่ะ
เบื้องต้นอ้างว่ารู้จักกับอายการบอย

ตอนที่นั่งกินข้าวด้วยกันก็เป็นลักษณะเหมือนกับแนะนำตัวกัน

ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ฮะผู้ใหญ่บีเนี่ย
ทราบว่าอายการบอยเนี่ยในแวดวงตำรวจรู้จักกันดีนะฮะ
ลองฟังที่เราได้พูดคุยสอบถามเบื้องต้นครับ
รู้จักครับรู้จักเหมือนรู้จักพระเอกหนังแบบนั้นนะครับผม อ๋อ ก็เคยเจอ
ในวงดื่มกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใน ในวงดื่มเคยเจอแต่ไม่ได้สนิทสนมเพียงแต่ เจอว่านั่งด้วยกัน

ก็เป็นแนะนำแต่ละคนว่าคนนี้ชื่อชื่อชื่อ มามา

ผมได้ได้เจอมี

ได้คุยกันไม่ถึงสองนาที
เพราะเราเราไม่ได้สนิทสนมไปนั่งคุยตลกเฮฮาได้ ครับ